คุณผู้ชมค่ะมาที่เรื่องแบบแฮปปี้ล้านลากันบ้างดีกว่านะคะ
บอกเลยนะคะว่าสองสาวนะคะยายาอุรัสยาแล้วก็น้องเอลลี่ค่ะ
เริ่มที่ยายาก่อนละกันนะคะฉลองอายุครบยี่สิบเก้าปีค่ะ
ด้วยภาพอวยพรสุดหวานเลยของหนุ่มณเดชน์
เมื่อเช้านะที่ฉันบอกเลยว่าดิฉันสไลด์ขึ้นมาแล้วเอ้ย
ตายแล้วเขาโวยพรวันเกิดกันซึ่งปีนี้ค่ะพี่แบร์เขาก็เสิร์ฟความหวานนะ
มาทั้งภาพมาทั้งแคปชั่นเลยคุณผู้ชมค่ะและนี่ล่าสุดที่เห็นคุณผู้ชม
คือตอนนี้เอาพูดตรงก็ยายาก็ติดโควิดอยู่นะคะ
แต่ว่าความสุขนั้นมันล้นออกมาทางตาเลยเพราะว่าอะไร
คุณพ่อคุณแม่ยืนยกเค้กอยู่ข้างล่างเลย
ใช่ค่ะแต่เจ้าของวันคล้ายวันเกิดเมื่อวานนี้ค่ะ

ยังมีสาวสวยอีกคนนึงที่มีวันคล้ายวันเกิดเมื่อวานนี้เหมือนกัน
นั่นก็คือน้องเอลลี่นั่นเอง
ฉลองอายุครบสิบแปดปีเช่นกัน

นี่เคยรับบทเป็นน้องสาวเป็นยายาตอนเด็กใช่ไหม

แล้วก็เกิดวันเดียวกันด้วยคนสวยต้องเกิดวันนี้เหรอ
ตายแล้วอยากแจ้งเกิดใหม่เลยอะค่ะ
น้องเอลลี่ค่ะได้โพสต์ภาพฉลองวันเกิดเค้กสุดน่ารักเลย

เห็นแบบนี้แล้วก็ทำให้นึกนะคะ

ให้เป็นแฝดคนละฝากับนางเอกรุ่นพี่
อย่างสาวยายาด้วยนะคะด้วยหน้าตาที่มีแบบความละไม้คล้ายกันค่ะ
จนบางคนเนี่ยบอกนะว่าเป็นแฝดคนละฝาค่ะ
ซึ่งความคล้ายนี้ค่ะก็เลยทำให้น้องได้มารับบทเป็นเจน
เป็นบทแบบว่าวัยเด็กของยายาในหนังเรื่องน้องพี่ที่รักนั่นเอง
บังเอิญเนี่ยวันเกิดมันวันเดียวกันนี่มันโชคชะตาหรือเปล่าเนี่ย
สุดยอดเลยนะ คนสวยเขาเกิดกันวันนี้ดิฉันขอย้ายวันเกิดมาเกิดวันเดียวกัน
ไม่ได้ทำให้เราสวยขึ้นนะเออแต่ว่าทุกคนก็มีความสวยสวยคนละแบบ
แบบนี้แต่สองคนนี้ก็สวยมากนะสวยคนละแบบคนละวัยกันนะคะ